ความชอบของสามีอีกหนึ่งเรื่องเพื่อนคุณแจงเมียคุณแจ๊ด
นะคะจูนแจงเดี๋ยวเป็นเพื่อนกัน
โพสต์เนี่ยด่าคนที่เข้ามาเม้นว่าเรื่องดัจจริตซื้อช้อปปิ้งของแพง
โพสต์แรงนะ อ่าแล้วคุณแจงเนี่ยก็คืออะไรนะให้บทสวดไปเลย ตอบกลับเลย
งานนี้จูนจะว่ายังไงไปฟังเลยดีกว่าค่ะ
เขาวันหนึ่งทำงานแบบเขานอนกันตีสองตีสามนะให้เขาไปเถอะมันไม่มีอะไรเขาก็กินข้าวข้างทางเหมือนจูนนี่แหละอยู่ด้วยกันเขาไม่มีอะไรหรอกแต่เขาอันนั้นก็อาจจะเป็นกำไรชีวิตเนาะเขาก็แก่กันแล้วให้เขาไปจีจ่ากันต่างประเทศมั่งไม่เป็นไร
ให้เขาไปเที่ยวเถอะแล้วก็อันนั้นก็คงเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา จูนตอบดี ไม่ใช่แล้วคุณผู้ชมแจงจริงบ้านมีตังค์นะแจงเมียแจ๊ดอะค่ะ
ก็เป็นเรื่องของรสนิยมว่ากันไปค่ะ